คุณผู้ชมครับเราจะพาไปชมความน่ารักแล้วก็เสียงอันไพเราะของตัวจักรจันทร์
หรือว่าที่หลายคนออกเสียงว่าจักรจันทร์นั่นแหละ
ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรห้องข่าวเล่าป่วนครับ
นี่เป็นเสียงที่หลายคนคุ้นเคย
แต่จะมีสักกี่คนเล่าที่เคยเห็นเจ้าของเสียงตัวเป็นเป็น
ภายหลังมีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ
และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันบรรดานักท่องเที่ยวที่อาจจะนำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไปแพร่ระบาด
ได้ส่งผลด้านบวกให้ธรรมชาติกลับมาฟื้นฟูตัวอีกครั้ง
ดังภาพและเสียงที่ท่านได้ชมอยู่นี้เป็นฝีมือการถ่ายทำของนายอนันต์ปรีดา
หัวหน้าชุดจุดสกัดขุนน้ำเย็น อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ได้เปิดไฟหลอกล่อให้จักรจันทร์ออกมาโชว์ตัว
พร้อมส่งเสียงดังอันไพเราะลองไปฟังสักครั้งครับ
จักรจันทร์เป็นแมลงที่มีตาขนาดใหญ่มีประสาทการรับรู้ที่ดีมากอยู่บนปีก
ที่สำคัญมันมีโปรตีนสูง
ชาวบ้านมักนำไปประกอบอาหารหลากหลายเมนู

ผัดแกงทอดหรือตำทำน้ำพริก
หลายคนได้ชิมแล้วก็ต้องยกนิ้วให้
พร้อมบอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ

ต่างประเทศเขาซื้อเราไปบดทำเป็นโปรตีนเม็ดนะ
ใช่มีโปรตีนสูงนะพวกแมลงพวกแมว

บางคนกินตัวไม่ได้ไงบางคนกินตัวไม่ได้นะฮะ
ต้องก็จะกินแบบเม็ดไป นะครับ ครับ